พ่อปู่ฤษีริงดำที่จังหวัดแพร่ครับ
แพร่นี่เราก็ไม่ค่อยได้พูดถึงแต่ไปที่นี่คุณได้ทำบุญนะ
เขากำลังมีการก่อสร้างใหญ่ไปร่วมอนุโมทนาสาธุทำบุญกันได้
วัดหัวฝ่ายตำบลเวียงต้าอำเภอรองจังหวัดแพร่
เขาบอกว่ามีชื่อเสียงจริงของดีในวัดเพียบเลย
เริ่มต้นที่อะไรพระพุทธรูปยืนแกะสลักจากต้นไม้

และมีรูปปั้นพ่อปู่ฤษีลิงดำที่ให้โชคลาภแก่ผู้ที่มาขออันนี้นี่

แล้วเขาบอกว่าใครที่มาต้องได้เจอกับบ่อเหล็กต้า
ซึ่งเป็นบ่อสายเหล็กที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของอำเภอลอง
เขาบอกว่าในอดีตเนี่ยเขาจะนำเหล็กจากบ่อเหล็กแห่งนี้
ไปเป็นเครื่องบรรณาการแก่เจ้าเมืองลำปางครับ
ก็คือใกล้กันไงแพร่กับลำปางกันเนาะ
สำหรับความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่ฤษีลิงดำนะฮะ
นายสุวินทองใจอายุหกสิบสี่ปีเขาเป็นใคร
เขาคือผู้ดูแลวัดเรียกว่ามักคณายก

หรือบางคนคุ้นในชื่อมรรคทายกก็ว่ากันไป

ก่อนหน้านี้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม
มาชมบ่อเหล็กต้าระหว่างเดินดูไปสะดุดกับ

จึงเดินมาขอโชคลาภไงแล้วก็กลับไป
สรุปเฮ้ยได้ของดีของเด็ดกลับไปจริงด้วย
ก็เลยต้องมาแก้บนนำน้ำส้ม
แล้วก็ผลมงผลไม้มาแก้บน
แล้วเป็นเรื่องที่เล่าจากปากต่อปากหูสู่หู
ต้องปากสู่หูหูสู่ปากดิ
อ้าวก็ว่ากันไปนะแล้วนี่ชี้อะไรอะ

ที่เขามาจุดเนี่ยตอนแรกน่ะเขาบอกว่าไม่เห็นนะ
มองไม่เห็นนะว่ามันเป็นเลขอะไร
เพราะตอนแรกเหมือนจะโบ๋แล้วเหมือนจะเกลี้ยงแล้ว

แต่กลายเป็นว่าเหมือนเหมือนกับถูกพลิกถูกหมุน
ให้ตัวเลขมันโผล่ออกมา
ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเฮ้ยเป็นอิทธิฤทธปฏิหารแน่
ถ้าคนทั่วไปเอามือไปจับให้เลขมันหมุนด้านกลับมา
มันจะหักมันจะขาดก็ทูบมันมอดไหม้ไปหมดแล้วนี่
นี่คงเป็นอิทธิฤทธิ์ของพ่อปู่นั่นแหละ
ที่หันตัวเลขให้ดูอารมณ์ประมาณว่า
โอ้โหลูกหลานเอ้ยจะจุดทูปเสียงทายทั้งที
ดันไม่ดูว่ามันกลับหน้ากลับหลัง
ก็ว่ากันไปนะแต่บางทีมันก็หันมามันก็เจอแล้วไง
แต่บางทีไม่เจอแล้วกลายเป็นว่าหันกลับมาแล้วเจอ
ก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหมุนให้
อ๋อเหรอ เขาว่าอย่างนั้น
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันแต่ ก็ลองลองฟังกันดูนะไม่น่า
ไม่น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมุนค่ะ

ถ้าคุณมองไม่เห็นคุณก็ต้องหมุนกลับค่ะ ใช่ไหมล่ะ

ว่ามอดไหม้ไปแล้วแล้วเราเอามือไปหมุน
ติดมือนะขี้เท่าติดมือนะ
เนื้อเนี่ยยุ่ยติดมือเลยนะ

นี่ไงเป็นรอยแดงเนี่ยทูบจี้เมื่อวันเสาร์เพิ่งโดนจี้มาเนี่ย

บางคนบอกน่าสมเพศนะ เวลาผมโดนอะไรอย่างนี้เข้าไปเนี่ย
เอาแต่ว่ากันไปคุณผู้ชม เรื่องความเชื่อนะเล่าสู่กันฟังใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยฮะ ค่ะ